ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักมิตรต่างเพศที่เคยเป็นแค่เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน
จะพัฒนาความสัมพันธ์ขอให้สารต่อความสัมพันธ์ดีต่อกัน
สุขภาพควรระวังอาการขึ้นขึ้นลงลงของอารมณ์
ซึ่งมีผลต่อระบบย่อยอาหารโรคกระเพาะอาหารอักเสบลำไส้อักเสบ
ระวังอุบัติเหตุที่ทำให้เจ็บปวดกระดูกซี่โครงหรือกระดูกสันหลัง
การเงินมีเงินเข้ามาให้ใช้คล่องมือมีช่องทางได้เงินมาอย่างฟลุก
โดยไม่ต้องเสี่ยงโชคหรือเล่นการพนัน
แต่ได้จากการพูดการประชาสัมพันธ์เป็นช่องทางที่จะนำทรัพย์มาให้
การงานถ้าว่างงานอยู่ก็จะได้งานที่มั่นคงทำแม้จะมีรายได้ค่อนข้างน้อย
หากงานที่สนใจต้องสอบคัดเลือกสอบแข่งขันหรือขอตำแหน่งทางวิชาการ
ก็มีโอกาสสูงที่จะสำเร็จ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์